วันนี้คุณหมอเบิร์ตแพทย์หญิงพิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคแถลงผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า รายนะฮะ
เป็นติดเชื้อในประเทศเนี่ย สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในเรือนจำ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม มาจากต่างประเทศ ห้าสิบเจ็ด นะครับ
รายแล้วนะครับ วันนี้เสียชีวิต สิบเก้า นะครับทำให้เสียชีวิตสะสมรวม หนึ่งพันสามสิบเอ็ด ศพ
ยังรักษาในโรงพยาบาล ห้าหมื่นสี่ร้อยสิบหก รายอาการหนัก หนึ่งพันสองร้อย ใช้เครื่องช่วยหายใจอีกสามร้อยเก้าสิบนะฮะ
แต่ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าแยกย่อยไปเนี่ยวันนี้ ห้าพันสี่ร้อย เนี่ยเป็นในประเทศ สามพันสี่ร้อย เนี่ย
แยกเป็นกรุงเทพก็พันกว่า แต่ส่วนใหญ่จะเจอเป็นคลัสเตอร์เป็นกลุ่มก้อนนะฮะ ค่ะ
ตัวเลขเข็มหนึ่งเข็มสองตามหน้าจอนี้เลยนะครับแบบนี้นะฮะสถิติผู้ติดเชื้อและเสียชีวิต
ถ้าเราดูตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคมกลางเดือนที่ผ่านมา ตัวเลขก็ยังสูงขึ้นทุกวันนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณหมอเบิร์ตบอกว่าจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่อย่างเช่นกรุงเทพที่มีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดเนี่ยคือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก ราย
ในรอบวันเนี่ยนะครับ พบคลัสเตอร์ใหม่อีกสองแห่งรวมเป็นมีทั้งหมดสี่สิบห้าคลัสเตอร์แล้วนะครับ
กลุ่มก้อนเนี่ยสี่สิบห้ากลุ่มแล้วนะครับในกรุงเทพอย่างเช่นแคมป์คนงานก่อสร้างเขตบางนา
หรือว่าในชุมชนที่เขตสาธรณ์ต่างจังหวัดจะเจออย่างเพชรชบุรีมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ห้าร้อยห้าสิบห้าราย
จะพบในโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ
ที่ประชุมสบคยังหารือเพิ่มเติมเรื่องการทำให้เกิดความปลอดภัยในโรงงานด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่จะพบในโรงงานเยอะค่ะ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่า
พนักงานที่ทำงานในโรงงานต่างๆเหล่านี้อาจจะอาศัยอยู่ในที่พักหอพักเดียวกัน
โรงงานที่หนึ่งไปโรงงานที่สองก็เกิดการแพร่เชื้อ
หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ดูแลคนงาน
คนกลุ่มนี้ก็มีหน้าที่ในการพาแรงงานนะคะ
อาจจะนำส่งจากโรงงานที่หนึ่งไปโรงงานที่สอง
ก็คงจะต้องไปดูมาตรการเว้นระยะในขณะที่มีการเดินทาง
หรือว่ามีการดูแลคนงานที่เข้าไปทำในสถานประกอบการ
เพราะฉะนั้นที่น่าห่วงก็คือกลุ่มก้อนที่เป็นชุมชนเป็นโรงงานเป็นพื้นที่ต่าง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะที่สบคแถลงเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อรายใหม่กรุงเทพ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก รายเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการพูดถึงชุมชนมีการพูดถึงเขตต่างในพื้นที่กรุงเทพเขตคลองศาลนะคะ
คือวันนี้ทางประธานชุมชนนะคะในส่วนของชุมชนคลองต้นไสเขาบอกว่าขอทำความเข้าใจใหม่หน่อย
ตอนนี้สับสนว่าเอ๊ะตกลงแล้วชุมชนของเขาเป็นคลัสเตอร์ใหม่หรือเปล่า
ประธานชุมชนบอกว่าขอชี้แจงก่อนนะคะว่าชุมชนคลองต้นไทรเนี่ยไม่ใช่คลัสเตอร์ใหม่นะ
ที่บอกว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สามสิบ คนเนี่ยเป็นลักษณะของตัวเลขสะสมภาพรวม
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปชุมชนคลองต้นไสเนี่ยนะคะ
ทางประธานชุมชนบอกว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งคนเท่านั้นเป็นผู้หญิงอายุหกสิบสองติดเชื้อมาจากข้างนอกส่งตัวไปรักษาเรียบร้อยแล้ว
ทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออพรเขตคลองศาล
เขาก็ได้มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะในพื้นที่เสี่ยงที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่
ก็ช่วยป้องกันการแพร่ระบาดอย่างที่เห็นภาพเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปไปพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแบบนี้นะคะ
ช่วงนี้ก็ต้องช่วยช่วยกันครับเพราะว่าสังคมตอนนี้ก็รู้รู้อยู่ว่า
ประชากรประชาชนติดเชื้อได้เยอะขึ้นเยอะขึ้น
แล้ว ประชากรที่เป็นแพทย์หน่วยการแพทย์ก็รับมือไม่ค่อยไหว
เราเป็นประชาชนที่เป็นอาสานะฮะเราก็ต้องช่วยกันนะครับผม
ประธานชุมชนคลองต้นไสนายปนัดปัญญายานอายุ
บอกว่าขอทำความคิดชี้แจงแบบนี้นะคะคือในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ในชุมชนมีคนติดเชื้อรวมสิบเจ็ดรายรักษาหายแล้วสิบหกราย
เหลือผู้ป่วยรายใหม่แค่หนึ่งราย
ประชาชนอาจจะเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะ
ว่าชุมชนคลองต้นไทรชุมชนบางลำพูล่างเป็นคลัสเตอร์ใหม่
ประธานชุมชนบอกว่าไม่ใช่จำนวนผู้ติดเชื้อที่สบคแถลงวันนี้
เป็นจำนวนผู้ติดเชื้อโดยรวมเป็นตัวเลขสะสม
ตัวเลขสะสมนี้มันเกิดจากการตรวจคัดกรองค่ะ
แล้วพอตรวจคัดกรองเนี่ยคนจากหลายแขวงเขตคลองศาลหรือพื้นที่ใกล้เคียงเขาก็มาตรวจคัดกรอง
ตัวเลขมันเลยเยอะไม่ใช่เฉพาะตัวเลขของชุมชนคลองต้นไซดหรือชุมชนบางลำพูล่าง
ก็เลยอยากทำความเข้าใจหน่อยนะคะเพราะว่ากังวลว่าคนในชุมชนเขาจะตกใจ

ไม่ได้มีคัตเตอร์ครับคือตอนแรกผมก็ตกใจนะครับก็เลยได้รีบดำเนิน
ซึ่งไม่ใช่ชุมชนของต้นไส
น่าจะเป็นแขวงคลองต้นไทรและแขวงบางลำพูล่างครับที่มีการตรวจเชิงลุกประมาณ
สี่พัน คน แล้วเจอโดยรวมที่ สามสิบ คนครับ
นี่นะคะเป็นตัวเลขโดยรวมนะคะเพราะว่ากลัวว่าคนในชุมชนจะตกใจเนี่ยค่ะ
เขามีการตรวจเชิงลุกตามนี้ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ

คือพอมีข่าวว่าติดทั้งชุมชนคนก็ตกใจกันนะฮะ